คุณผู้ชมขอถอนหายใจก่อนจะอ่านข่าวนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเอามีดไปฟันหางสุนัขจนขาด
สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้นะแล้วเอามีดไปฟันไก่ตายสองตัว
ยังไม่พอค่ะเอามีดไปไล่ฟันพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติ
มันเกิดอะไรขึ้นที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสุดท้ายผู้ชายคนนี้
ถูกสยบด้วยเจ้าหน้าที่ยังไงดูพร้อมกันค่ะ

คุณผู้ชมคือเขาร่วงลงไปในบ่อแล้วเจ้าหน้าที่เห็นไหม
เอาแบบเหล็กง่ามก็ตีตีที่มือด้วยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าตัวนายพานุพงศ์วัฒนวงศ์วัยสามสิบห้าปีเขาคุ้มคลั่ง
เขามีทั้งมีดสั้นมีทั้งมีดสปาต้า
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคืออยู่ในพื้นที่บ้านของตัวเขาเองนี่แหละ
มันเป็นต้นปามอยู่ในพื้นที่ตำบลดินแดง
ที่อำเภอลำทัพนะคะที่กระบี่
ทีนี้ค่ะตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยเกลี้ยกล่อมอยู่นี่แบบสี่ห้าชั่วโมงนะคุณผู้ชม
แต่ว่านายพานุพงศ์คนนี้เขาไม่วางมีดเลยค่ะ
ถือมีดอยู่แบบนั้นแล้วก็พยายามจะวิ่งหนี
ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามเอาเหล็กง่ามยาวเนี่ยนะคะ
พยายามจะค้ำยันเพื่อจับตัวก็ไม่สำเร็จ
นายพานุพงศ์เนี่ยเขาถอยมาถึงบ่อเลี้ยงปลาในสวนปามนะ
แล้วหยุดวิ่งตอนนั้นจังหวะนี้ค่ะหันมาหาเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจไงเอาเหล็กค้ำยันดันดันดันดันดัน
ให้นายพานุพงศ์ตกลงไปในบ่อปลา
แล้วพอตกลงไปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือเอาเหล็กง่ามตีมือให้ปล่อยมีด
เสร็จแล้วปั๊บโอ้โหถึงจะเอาตัวนายพานุพงศ์ขึ้นมาจากน้ำ
ค้นในตัวมียาบ้าสองเม็ด
แล้วก็เจอขวดต้มน้ำใบกระท่อมอีกหนึ่งขวดอยู่ใกล้บ้านด้วย
ทีนี้ไปถามญาติของนายพานุพงศ์ค่ะ
ญาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหพานุพงศ์เนี่ยน่าจะ
เขาคงแอบเสพยาก่อนแล้วหลอนแล้วแหละ
ก็เลยเดินไปหยิบมีดมาไล่ฟันต้นไม้ข้างบ้าน
พอไปเจอหมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้ก็เอามีดฟันหางหมาจนขาด

ไปฟันไก่ที่เลี้ยงไว้อีกสองตัวจนไก่มันตาย
พ่อแม่ญาติญาติชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยช่วยกันห้าม

แต่พานุพงศ์ก็ไม่พอใจค่ะ
เอามีดไปไล่ฟันพ่อแม่ไปไล่ฟันญาติญาติ
ทุกคนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงหมดเลย
ทีนี้ท้ายที่สุดทั้งญาติแล้วก็พ่อแม่บอกว่าไม่ไหวแล้ว
จะเอายังไงดีสยบความคลั่งสยบความบ้านี้ได้
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัว
เบื้องต้นเนี่ยนะคะคุมตัวนายพานุพงศ์ไปที่สพลำทับแล้ว
แล้วก็ดำเนินคดีโดนเรื่องยาเสพติดด้วย

ส่งตัวไปบำบัดอาการเสพยาต่อไปด้วยนะคะ